มันดีจนมากกว่าจะเป็นจริงอะ

คือมันเหลือเชื่อประโยคนี้เท่มากนะ

เวลาเจอใครที่เรา ใช่ไหม
โอ้โห เป็นไง
อ่าวันนี้จีบหนึ่งศูนย์หนึ่งเริ่มกันเลย

กฎข้อแรกกฎข้อแรกของการจีบ

คุณต้องทำให้เขาประทับใจก่อน

ทีนี้วิธีการที่จะพูดให้คนประทับใจ
มีปัจจัยอยู่สองอย่าง
หนึ่ง จริงใจ

เราต้องอ่านเขาให้ออกนะ ใช่ไหม เนี่ยทำอย่างไร ที่จะพูดให้โดนที่จะอ่านเขาให้ออก คนเราเนี่ยทุกคนเนี่ยสวมแว่นล่องหนอยู่โดยไม่รู้ตัว คำว่าแว่นล่องหนคืออะไรใครรู้บ้าง เพราะฉะนั้นการที่เราจะมองใครอ่านใครให้ออกเราจำเป็นจะต้องถอด
วิธีการการที่เราอ่านคนอื่นเสร็จแล้วเนี่ย
ถ้าเราอ่านออกแล้วเนี่ย เราอ่านให้เห็นอะไร
ให้เห็นคุณค่าในตัวของเขา

เราอ่านให้เห็นคุณค่าในตัวของเขา

มันจะเกิดการชื่นชมเขาไปเอง

อ่ากลุ่มนี้ใครชมกลุ่มนี้เอากระดาษผ้าเช็ดตัวกลุ่มนี้
อ้าว ชมว่าอะไรพี่ลำดวนใจชมว่าอะไรครับ
ก็ เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องความมั่นใจกับสีผม
อ่า ถูกใจถูกใจให้โดนใจใช่ไหมอ่า
ตามตรงตามจุดประสงค์ ของตัวเอง

ครับ ใครคนชม ใจง่าย

อะ อิวหนึ่งสองสาม จะว่ายังไง

สองสาม สมมติมีคนมาชมว่าตั้งใจมากเนี่ยถ้าเขา รู้สึกความรู้สึกดีให้เขากี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห เห็นไหมเห็นไหม

ที่ชอบเพราะว่าดูเป็นเหมือนเขามองภาพรวม ใช่
แต่ว่าถ้าชมส่วนย่อยๆจะไม่ค่อยชอบ
เห็นไหมนี่เห็นไหมถ้ามีคนมาชมมีสาวมาชมเราแบบนี้ให้ใจเขากี่เปอร์เซ็นต์
มีจุดป่ะมีจุดป่ะมีจุดทศนิยมป่ะไม่มี อ้าวหนึ่ง
สองสาม ใครอีกใครอีกมีใครเดิน
ใจอีกนะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมเห็นเห็นเห็น เห็นอะไรไหมฮะว่ามันมี มี power แค่ไหนใช่ป่ะคนที่เราโดนใจเนี่ยมาก
จริงๆได้เทคนิคดีๆเยอะมากนะครับถ้าพวกเราเนี่ยพยายามเอ่อกลับไปทำตามนักเรียนที่หนึ่งแล้วก็เรื่องการสร้าง
ความประทับใจเนี่ยก็ลองเอาไปใช้ดูนะเป็นเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากนะครับถ้าเราสามารถทำให้คนอื่นประทับใจผมจะบอกเลยชีวิตติดติด speed อย่างที่โค้ช
ซันนี่บอกนะจะไปเร็วมากเลยวิชาคนเนี่ยคือวิชาที่สำคัญที่สุดนะครับ
พอคุณทำงานนานๆอย่างอย่างผมจะรู้เลยวิชาคนเนี่ยสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเรียนสาขาไหน